กลับมาช่วงนี้ค่ะไม่รู้จะบอกว่าให้แฟนคลับช่วยกันลุ้น

สำหรับคู่ของเจเจกฤษณภูมิแล้วก็ต้าเหนิง
หลังจากที่เปิดตัวแล้วแหละว่าคบหาดูใจกันอยู่นะฮะ
แต่ว่านานทีคู่นี้เขาจะคงออกงาน
สุดควงออกงานอีเวนต์ด้วยกันไปดูความฟินค่ะ ฟินยังไงคะคุณ นี่ไงเขามาเดินแบบด้วย
นี่เป็นการควงคู่กันออกงานอีเวนต์ด้วยกันเป็นครั้งแรกนะครับ
คุณผู้ชมสำหรับคู่จิ้นขวัญใจวัยรุ่นอย่างเจเจกฤษณภูมิ และก็ต้าเหนิงกัญญาวีค่ะ
หลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อถึงความสัมพันธ์แบบไม่มีกั๊กนะคะ
ว่าตกลงคบหาดูใจกันในสถานะแฟนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คือตอนนั้นเมื่อประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วดิฉันได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์น้องเจเจ
เจเจก็แมนมากนะ ยอมรับเลยบอกว่าเออคบก็คบ ก็ไม่เห็นต้อ้ งปิด เลยคบ คนเดียว ด้วยนะคะ ทั้งคู่เนี่ยบอกว่ามารับงานด้วยกันครั้งนี้นะคะรับได้เพราะว่าเวลาจูนกันตรงกันพอดีเลยเออ ซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับกระแสข่าวเมาส์ที่ว่าเออทั้งคู่เนี่ยอัปเรตค่า ยังไงโอ เลิศจังเลยเออ อ๋อ
เป็นแบบราคาคู่ขายแบบแพ็กเกจคู่ราคานึงนะจ๊ะถ้าอยากให้ออกงานคู่เจเจบอกเอ้ยไม่
เป็นแบบนั้นพี่ก็ราคาก็เรทปกติตามงานจ้างปกตินี่แหละ ส่วนทางด้านวันเกิดฝ่ายชายที่เพิ่งผ่านมาค่ะ สาวต้าเหนิงก็ได้มอบของขวัญ
สุดพิเศษให้ด้วยจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวไปถามเจเจแล้วกันนะคะ นานๆจะได้ออกงานด้วยกันว่างตรงกันครับเพราะจริงๆก็